ชาวเน็ตแห่กันไปดูแล้วก็แห่กันแทร่ซ้องสันเสริญนะคะ

คือเห็นแล้วแหละว่ารถกู้ชีพจะนำคนป่วยไปส่งที่โรงพยาบาล
แต่ตอนนั้นเนี่ยโอ้ยการจราจรมันติดขัดรู้ไหมคะ
ลงทุนลงจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วไปโบกให้คนไปหลบข้าง
เพื่อที่จะให้รถกู้ชีพพาผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล
และสุดท้ายรู้ไหมคะว่าผู้ป่วยรายนี้ถึงมือหมอ

โอ้โหเป็นเรื่องราวดีที่ดูแล้วแหมดีต่อใจ
แล้วสังคมก็น่าอยู่ด้วยนะคะเราเห็นเหตุการณ์แบบนี้
รู้สึกชื่นชมรู้สึกชื่นชมจริงค่ะ
นำคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วขึ้นข้อความบอกว่า
ขอขอบคุณที่ให้ทางน้องรายเดอร์ส่งพิซซ่าคนดีของสังคม

นี่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ
กระทั่งได้ข้อมูลบอกว่าคลิปที่ท่านเห็นเนี่ยนะ
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
เจ้าของคลิปเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพของเทศบาลเมืองสระบุรี
ขับรถกู้ชีพไปรับผู้ป่วยจากบ้านพัก
ในตัวเมืองสระบุรีตามคำร้องขอของญาติ
เพื่อนำตัวผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลค่ายอดีศร
แต่ช่วงเวลาที่ขับมาถึงบริเวณถนนพะหนโยธินพื้นที่ตำบลปากเพลียว
การจราจรเนี่ยมีสภาพอย่างที่เห็นเลยติดขัดนะคะ
หนาแน่นเนื่องจากว่ามีประชาชนทยอยเดินทางกลับกรุงเทพ

เจ้าของคลิปก็เลยเปิดสัญญาณไซเรนพยายามขอทาง
แต่ไม่เป็นผลเพราะว่าไม่สามารถขับฝารถที่ ติดขัดไปได้
นี่ค่ะรายเดอร์สาวเขาก็เลยเนี่ยเสียสละมากเห็นไหม
ลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วไปบอกคนข้างช่วยโบกช่วย
คันซ้ายก็ชิดซ้ายหน่อยคันขวาก็ชิดขวาหน่อย
ปรากฏว่าสุดท้ายกู้ชีพรถของกู้ชีพสามารถผ่านไปได้นะคะผ่านไปได้
นำคนป่วยส่งโรงพยาบาลรอดปลอดภัย

ที่ทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นมาเป็นกองเลย
ก็เลยเอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คของเขา
แล้วคนมาชื่นชมกันเยอะเลยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ชื่นชมด้วยนะคะ